ท่านไปทำงานแล้วไปประชุมแล้ว

ที่นายกปลดรัฐมนตรีสองคนไป

กริยานี้ฮะผมอยากให้คุณผู้ชมเห็น
ท่านนายกเดินเข้ามาประชุมด้วย
สายตาจับจ้องไปและที่ยกมือไหว้อย่างงดงามนี้
ไหว้นะฮะพี่ใหญ่ครับ
มีการคุยกันอย่างแบบสดชื่น

นี่คือการแสดงว่าความสัมพันธ์ของสามปอเนี่ย
ไม่มีผลหรอกกับการที่มีการปลด
รัฐมนตรีธรรมนัฐ
ก่อนเริ่มประชุมอย่างที่เห็นนะฮะมีการพูดคุยยกมือไหว้
ทักทายกันนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เป็นการประชุมคณะกรรมการที่ดินที่ตึกภักดีบดินทร์
หลังการประชุมนะครับโอ้โหท่านนายก
ทั้งโอบทั้งประคองบิ๊กป้อมโชว์สื่อนะฮะ
แม้วันอื่นไม่เคยทำนะฮะ
วันนี้เนี่ยโอ้โหท่านดูแลดีเป็นพิเศษนะครับ

กันเมื่อกี้ก็ไปตรงโน้นก็ไปถามดักตรงโน้น
ว่าผมเคลียร์กับพี่ป้อมหรือยังผมไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะ

นะครับมีมติเห็นชอบในหลักการตามร่างแผนการจัดการเลือกตั้งโดยกำหนด
ให้จัดการเลือกตั้งนะครับ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ

ระหว่างวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพัน
เพื่อให้เป็นไปตามแผนการจัดการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ